มาดูเรื่องของบูมบิตคอยน์

ที่เมื่อวานถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัว

เป็นข้อหารักษณะของการฟอกเงินนะคะ
คือไปหลอกลวงให้คนมาลงทุน
ซื้อเงินสกุลดิจิทัลหรือบิตคอยน์นะคะ

เหมือนกับไปหลอกให้เขามาร่วมลงทุน

ทางครอบครัวนี้เหมือนกับว่าเขาเอาไปใช้ส่วนตัว

เอาไปใช้กันใช้จ่ายกันภายในครอบครัว

ก็มีการขอปล่อยตัวชั่วคราว
ซึ่งสารท่านอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ

นายจิรัตน์พิสิทธิ์
เป็นนักแสดงวัยรุ่นชื่อดังนะคะอย่างที่บอกว่า
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับข้อหาร่วมกันฟอกเงิน
ก็นำตัวไปขออำนาจสารอาญาถนนรัชดาพิเศษ

เขาร่วมกับพวกหลอกลวงให้นักลงทุนชาวฟินแลนด์
ร่วมลงทุนซื้อขายเงินสกุลดิจิทัลหรือบิตคอยน์
ในประเทศไทยมูลค่าความเสียหายเยอะคุณผู้ชม

แต่ว่าผู้สื่อข่าวก็บอกว่าสีหน้าก็ดูอิดโรย

แล้วก็เจ้าหน้าที่นำตัวไปที่ห้องเวรชี้ใต้ถุนสารอาญานะคะ
พนักงานสอบสวนยื่นคำร้องขอฝากขังสิบสองวัน
ก็คือตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบเอ็ดสิงหาคม

ต้องสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมอีกจำนวนนึงด้วย
แล้วก็ต้องรวบรวมหลักฐานทางการเงินที่เกี่ยวข้อง
รวมทั้งตรวจสอบประวัติลายนิ้วมือผู้ต้องหา
เรื่องต้นคัดค้านการประกันตัวเพราะว่าคดีนี้อัตราโทษสูง
มูลค่าความเสียหายสูงเกือบแปดร้อยล้านบาท

แต่ว่าทางญาติของบูมเนี่ยเขายื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสดสองล้านบาท
ขอปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ
แล้วก็บอกว่าทางบูมเขาเป็นนักแสดง
มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่มีพฤติกรรมที่จะหลบหนีเลย
แล้วก็จังหวะที่ถูกจับกลุ่มที่เห็นในภาพเนี่ยค่ะ

แล้วเหมือนกับบูมเขาก็ไม่ได้มีพฤติกรรมจะหลบหนี
ก็ยอมให้จับกลุ่มแต่โดยดีแล้วตอนไปจับกำลังถ่ายแบบอยู่ด้วย
ก็คือให้เหตุผลแบบนี้นะคะเพื่อที่จะขอประกันตัวออกมา
เขาก็อ้างว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
พี่ชายเขาไปเอาชื่อเขาไปเปิดบัญชี
แต่ตำรวจบอกดูพฤติกรรมแล้วไม่ใช่ร่วมกัน
แล้วพี่ชายก็หนีไปต่างประเทศแล้วอะค่ะตอนนี้นะคะ
พี่สาวก็ติดต่อว่าจะมามอบตัวก็ยังไม่เห็นมา
ทีนี้ช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะสารให้ประกันตัวนะคะ
โดยพิเคราะห์พฤติการแห่งข้อหาและการกระทำของผู้ต้องหา

ผู้ต้องหาไม่มีส่วนร่วมในการเจรจากับผู้เสียหายให้มาลงทุน
ตอนจับกลุ่มผู้ต้องหาอยู่ในที่สาธารณะไม่มีพฤติการจะหลบหนี
สารท่านก็เลยอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวค่ะ
ตีราคาประกันคือสองล้านบาทนะคะ
ปล่อยตัวชั่วคราวออกมาแต่มีเงื่อนไขนะคะ
ห้ามเดินทางออกนอกราชนาจักรเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาลค่ะ
แต่ว่าคดีนี้ตั้งแต่เมื่อวานมันมีกระแสข่าวออกมาว่าเหมือนกับว่ามีเจ้าหน้าที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
เจ้าหน้าที่ลักษณะเหมือนกับอยู่ในตลาดหลักทรัพย์อะไรแบบนี้ค่ะ
คือตำรวจบอกว่านอกจากสามพี่น้องนี้แล้วเนี่ยมันมีบุคคลอื่นอีกสัก สามสี่ คน
ก็เป็นคนที่อยู่ตลาดหลักทรัพย์เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะมาร่วมต้มตุ๋นหลอกลวงเขา
วันนี้ค่ะก็เลยมีเป็นแถลงการออกมาชี้แจงนะคะ
ส่วนที่มีชื่อของนายประสิทธิ์ศรีสุวรรณเคยเป็นอดีตประธานกรรมการบริหารของบริษัทนี้ค่ะ
ก็ชี้แจงบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทนี้แล้วนะคะไม่ได้เป็นกรรมการไม่ได้มีอำนาจบริหารแล้วนะคะ
ทางบริษัทดำเนินธุรกิจยึดมั่นในความโปร่งใส มีธรรมาภิบาล ตรวจสอบได้ อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ อืม
คือผู้ที่เขาเป็นผู้เสียหายเป็นชาวต่างชาติชาวฟินแลนด์เนี่ย บอกว่าตอนที่เขารู้ตัวว่าถูกโกงเนี่ยนะ
ก็มีอดีตนายตำรวจใหญ่คนหนึ่งที่เชี่ยวชาญด้านการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์
ติดต่อมาเป็นคนกลางบอกว่าเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวหาเอางงเอาเงินมาคืนให้เดี๋ยวเคลียร์ให้
แต่ขอสามสิบเปอร์เซ็นต์เขาก็เลยไม่ยอมเขาก็เลยไปแจ้งกองปราบ
แล้วกองปราบก็รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ดำเนินคดี
ใช่เนี่ยก็ต้องมีการขยายผลต่อว่ามีใครมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้บ้างนะคะ